เหตุการณ์นี้ก่อนครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ปัตตานีนะครับทุกผู้ชมครับ
คนร้ายเนี่ยถือปืนบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทองไปได้เนี่ยน้ำหนักสิบสามบาท
ค่ะนี่เอาปืนจี้ไปแล้วนะฮะแล้วก็เดินเข้ามาในเคาน์เตอร์ตรงนี้
เดี๋ยวดูนะครับ ช่วงที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็ กระชากทองจากแผงโชว์ตรงนี้ไปเลยนะครับ
คือบรรดาพนักงานหรือว่าคนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยนี่ฮะเขาถูกเอาปืนขู่ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว

เพื่อความปลอดภัยของพนักงานเขาก็ต้องหลบกันก่อน
ใช่ครับ สุดท้ายได้ไปเนี่ยทองคำนี่น้ำหนักรวมประมาณสิบสามบาทนะครับ
มูลค่าก็สี่แสนกว่าบาท ได้ทองตรงนี้แล้วเนี่ย
ขอดูภาพตอนที่วิ่งหนีไปหน่อยนะฮะ
หลังจากที่กระชากทองจากนี่ตู้โชว์ไปแล้วนี่ฮะ
ตอนวิ่งออกไปเนี่ยคนก็พยายามไล่จับกันนะฮะ
อันนี้เป็นผู้ที่เขาวิ่งหนีเข้ามานะครับ แล้วออกจากประตูข้างหน้านี้
มีคนพยายามกระชากแต่ก็นี่เอาปืนขึ้นมาขู่ แล้วก็ไปต่อ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยตอนนี้หนีไปได้นะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วมากนะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ
ตอนที่คนร้ายหลบหนีไปทางพลเมืองดีหรือว่ารอปภก็พยายามช่วยกันสกัดแล้วนะครับ
แต่คนร้ายชักปืนมาขู่นะฮะ
ประมาณหกโมงเย็นนะฮะเมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย
พยายามวิ่งไล่ตามกันแต่ไม่ทันนะฮะ
ค่ะ คือในกล้องวงจรปิดเนี่ยเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าในภาพในกล้องวงจรปิด พบพิรุธของผู้หญิงคนหนึ่ง มีลักษณะต้องสงสัยเนี่ยฮะ เธออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ค่ะคือตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าคล้ายกับมาเบี่ยงเบนความ

ครับก็แน่นอนแล้วฮะจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นผู้ชายแน่นอน
เดี๋ยวจะเชิญบุคคลต้องสงสัยต่างเนี่ยมาสอบสวนแต่เบื้องต้นคาดว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความมั่นคงอะไรในพื้นที่ชายแดนใต้นะฮะ

อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย
ถ้าฟังจากเสียงที่พูดขู่กับพนักงานของร้านนะครับ
ผู้ต้องสงสัยในภาพในกล้องวงจรปิดอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ได้เชิญมาสอบปากคำแล้วนะฮะเพราะต้องสงสัยว่าอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจของพนักงานในร้าน
ค่ะตำรวจบอกนะครับส่วนประเด็นการก่อเหตุคาดว่าอาจเป็นกลุ่มเล่นการพนัน
แล้วไม่มีเงินจ่ายหนี้พนันก็เลยมาจี้ชิงทองเพื่อหาเงินไปใช้หนี้
นี่นะฮะไม่เกี่ยวข้องกับความเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับ
ส่วนที่ห้างวันนี้ก็มีการคุมเข้มมากขึ้นในการรักษาความปลอดภัย
โอ้ที่ปัตตานีฮะ ก่อเหตุรวดเร็วมาก ค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องพูดเหมือนกับทุกเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะการจี้ชิงทอง
สุดท้ายตำรวจก็จับได้ทุกเหตุการณ์เลยนะคะ

หวังว่าเหตุการณ์นี้ก็จะจับได้เหมือนกัน